ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสดนะคะที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ยืนยันว่าเรื่องของการหาโพรงหาปล่องเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยพยายามหาอยู่มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่ายังไม่สำเร็จ
ส่วนทีมนักดำน้ำที่เป็นนักดำน้ำชาวต่างชาติเขาก็ช่วยกันวิเคราะห์นะคะว่า
ถ้าจะให้ทั้งสิบสามชีวิตดำน้ำออกมาเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่น่าจะเป็นไปได้ในเร็วนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศสดจากคุณทัศนัยโคตรทองนะคะสดมาจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนคุณผู้ชมครับภารกิจสำคัญในวันนี้ความเคลื่อนไหวส่วนใหญ่ยังคงอยู่ที่บริเวณด้านในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ครับ
เนื่องจากว่ามีการเร่งเดินสายต่างๆนะครับทั้งสายออกซิเจนสายโทรศัพท์สายสื่อสารเข้าไป
เพื่อทำให้การทำงานของหน่วยซิลนั้นดำเนินไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ดีมากที่สุดนั่นเองนะครับ
ซึ่งตอนนี้อุปสรรคสำคัญยังเป็นเรื่องของน้ำเรายังคงทำงานแข่งกับเรื่องของน้ำ
แต่ว่าวันนี้ตรวจสอบระดับน้ำเองยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องแบบมีนัยสำคัญนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตลอดทั้งวันที่ผ่านมากันก่อนนะครับซึ่งเป็นภารกิจของการกู้ภัยให้ทั้งสิบสามคนนั้นออกมาได้นะครับ
วันนี้มีการเร่งนำสายเขาเรียกว่านำท่ออากาศยาว สี่ กิโลเมตรนะครับ
ผูกติดกันกับสายสื่อสารต่างแล้วก็ห่อหรือว่าแรปด้วยพลาสติกกันน้ำ
แล้วก็เดินสายเข้าไปเพื่อให้ด้านในถ้ำนั้นมีอากาศหายใจอย่างเพียงพอนะครับ
ทั้งตัวเจ้าหน้าที่เองแล้วก็ทั้งสิบสามคนเองที่ติดอยู่ด้านใน
รวมทั้งเรื่องของการเดินสายโทรศัพท์ที่ยังคงดำเนินการอยู่ครับ
เพื่อให้ครอบครัวของทั้ง สิบสาม คนมีโอกาสได้สื่อสารกับบุตรหลานที่อยู่ด้านในได้นะครับ
ทางทหารออกมาให้ข้อมูลกับผมนะครับว่า
ณขนาดนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากครับที่เราทุกคนต้องทำงานแข่งกับธรรมชาติ
คือน้ำในถ้ำและฝนที่ยังคงตกลงมาครับ
ไม่มีใครสามารถคาดเดาอะไรได้ว่าข้างหน้านั้นจะเกิดอะไรขึ้น
การเอาทั้งสิบสามคนออกมาด้วยการดำน้ำเป็นเรื่องที่เสี่ยงแล้วก็ยากมากเกินไปครับ
ก็ทำให้ภารกิจนี้นั้นอาจต้องดำเนินต่อไปเรื่อย
หรือต้องรอให้น้ำนั้นลดลงซึ่งต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ครับ
ซึ่งต้องเป็นไปตามที่หลายคนคาดการณ์ไว้ว่าอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนๆนะครับ
แต่ว่าหลังจากจบเหตุการณ์นี้ทหารเองจะมีการเข้าไปสำรวจถ้ำ
เพื่อจะทำแผนที่จะทำข้อมูลในการป้องกันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต
แล้วทหารเองก็ย้ำนะครับว่าถึงแม้วันนี้จะมีบุคคลที่ทำหน้าที่เสียชีวิต
แต่ว่าทุกคนนั้นยังคงมีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปครับ
ไปดูภารกิจของการสำรวจปล่องหรือว่าโพรงด้านบนกันหน่อยนะครับ
นายกมลชัยโฆษชาผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้าเปิดเผยว่า
ตอนนี้ทีมสำรวจปล่องพยายามค้นหาปล่องที่อยู่ใกล้กับบริเวณเนินนมสาวมากที่สุด
โดยมีการจัดทีมทั้งหมดเนี่ยสองทีมนะครับแบ่งหน้าที่ในการค้นหา
และหนึ่งทีมในนั้นเนี่ยก็เป็นทีมเก็บรังนกนางแอ่นบนเกาะลิบงจังหวัดตรัง
ทั้งสิบสองคนเนี่ยแบ่งออกเป็นหกคนต่อหนึ่งทีม
รวมกันทำงานในการสำรวจในครั้งนี้ครับ
และยังกล่าวด้วยว่าจะมีการพยายามสแกนพื้นที่อย่างละเอียดให้มากที่สุด
แล้วก็จะไม่ให้เดินอย่างสเปะสปะนะครับเพื่อจะได้มีความละเอียดมากขึ้น
โดยจะโฟกัสเฉพาะจุดที่คิดว่าจุดนั้นเนี่ยสามารถลงไปหาทั้ง สิบสาม คนได้
แม้จุดนั้นจะอยู่ตรงสามแยกหรือเนินนมสาวก็ตาม
ส่วนความเป็นไปได้ที่จะนำทั้งสิบสามคนออกมายังไม่กล้ายืนยันครับ
แต่ว่าจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดโดยจะให้กำลังพลทั้งหมดนั้นนอนบนพื้นที่
เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการเดินทางขึ้นลงมากเกินไปนะครับ
และวันนี้ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับนายอีวานคาราซิก
ซึ่งเป็นนักดำน้ำจิตอาสาจากเดนมาร์ก
แต่ว่าเขาคนนี้อาศัยที่เกาะเต่าของประเทศไทยมานานถึง สิบเอ็ด ปีแล้วครับ
ให้สัมภาษณ์บอกว่าอุณหภูมิภายในถ้ำเนี่ยประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส

ดังนั้นความเป็นไปได้ค่อนข้างยากในการนำตัวเด็กทั้งสิบสามคนดำน้ำออกมาจากถ้ำเร็ววันนี้
การเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวในถ้ำค่อนข้างจะใช้เวลาแล้วก็นานพอสมควร
โดยหน่วยซิลต้องใช้เวลาถึงหกชั่วโมงในการดำน้ำออกมาจากจุดนั้น
ขณะที่เด็กๆเองคาดกันว่าอาจต้องนานถึง แปดถึงเก้า ชั่วโมงจึงสามารถดำน้ำออกมาได้
สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมีฝนตกหนักตามการพยากรก็ทำให้
น่าจะมีน้ำเข้าไปในถ้ำเพิ่มมากขึ้นลำบากมากขึ้น
ทั้งนี้เด็กเองก็ยังไม่สามารถดำน้ำได้แต่ว่ากำลังมีการสอนดำน้ำกันอยู่นะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทันเวลาก่อนที่ฝนตกแล้วก็น้ำมาหรือไม่ครับ
อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นติดตามกันอยู่คือเรื่องของความเชื่อ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็เป็นความเชื่อสู่บุคคล
เพราะว่านอกจากประวัติของทหารสิบสามคนที่ไปฆ่าคนเลี้ยงช้าง
ซึ่งเป็นคนรักของเจ้าแม่นางนอนแล้วเป็นคนเลี้ยงม้านะครับ
วันนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้ไปพบชาวบ้านคนหนึ่ง
ชาวบ้านคนนี้เขาอยู่ที่บริเวณใกล้กับถ้ำหลวงมานานกว่าสี่สิบปีแล้ว
ชื่อว่านายธิรพงศ์วนาพิทยาชัยวงศ์ครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเมื่อสี่ถึงห้าปีก่อนเนี่ย
มีคนงานในไร่ของตัวเองไปฆ่างูที่เลื้อยเข้าไปในบ้าน
ฆ่าไปทั้งหมด สิบสาม ตัว เพราะไม่เชื่อเรื่องราวประวัติของงูหรือพญานาคที่คอยดูแลถ้ำแห่งนี้อยู่
และไม่นานหลังจากนั้นคนงานคนนั้นก็เสียชีวิตลงครับ
โดยชาวบ้านแถวนี้เชื่อว่าตัวเลขสิบสามนี้น่าจะไปเกี่ยวข้องกับสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำแห่งนี้
และน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเจ้าแม่นางนอนที่ถ้ำหลวงแห่งนี้ครับ
และยังได้มีการเล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เคยเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ให้ผมฟังบอกว่า
พอเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกหายใจไม่ออกมึนหัวจำอะไรไม่ได้
สุดท้ายจำทางเข้าออกไม่ได้ว่าเข้าทางไหนออกทางไหนนะครับแล้วก็ไปหลงอยู่ในถ้ำ
ต้องนั่งลงเรียกสติของตัวเองกลับมาจึงสามารถนำตัวเองออกมาจากถ้ำได้
และจนถึงวันนี้ก็ไม่กล้ากลับเข้าไปที่ถ้ำอีกไปฟังเสียงของชาวบ้านคนนี้กันหน่อยครับ
เคยเข้าไปนิดหนึ่งแล้วก็กลัว มีแยกมีแยกมีมีแยกหลายแยก แล้วก็ มืด เออ ทำไมครับ มันมีแยกหลายแยก อืม
แล้วก็ออกซิเจนก็ไม่ดี เข้าไปแล้วหลง พอดีเข้าไปสองคนนะ ผมเข้าไปก่อน
แล้วก็มีแยกดูดูไปเลี้ยวไปเลี้ยวมา

งงเข้าไปงงออกซิเจนไม่ดี
มืดคิดอะไรไม่ค่อยออก

ประมาณชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ประมาณนี้ ไม่เข้าอีก หลังจากนั้นไม่เข้าอีก แล้วก็ไม่เข้าไปอีกเลยเหรอ
ทุกที่อะมีน้ำขังนะ มีหลายที่นะ น้ำฝนอะ อืม อืม อืม
ผมคิดว่าทั้งหมดน่ะออกไปออกที่ขุนน้ำอะ
ขังไว้นานเลยแหละเป็นเดือนๆเลยแหละ นั่นแหละถึงจะแห้งเลย
แล้วน้ำมันจะหมดมันจะออกจากถ้ำหมดเนี่ยประมาณเดือนไหน
ตุลาหรือพฤศจิกาเนี่ย ประมาณนะ ไม่ได้สังเกตดีๆ
ซึ่งซึ่งช่วงนั้นน้ำจะเริ่มน้อยแล้วใช่ไหม ใช่เริ่มแห้งแล้ว นอกจากนี้คุณธีรพงศ์ยังบอกนะครับว่า
จากประสบการณ์ตลอดชีวิตที่ผ่านมาที่อาศัยอยู่ข้างถ้ำหลวงแห่งนี้ ถ้ำที่นี่เนี่ยมีรูให้น้ำไหลลงมาหลายแห่งทีเดียวครับ
เมื่อฝนตกลงมาแล้วเนี่ยต้องรออีกประมาณ สองถึงสาม วันน้ำเหล่านั้นจะไหลลงไปในถ้ำ
เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามวันก่อนที่ทั้งที่สามคนจะเข้าไปในถ้ำมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
แล้วหลังจากนั้นวันที่เด็กเข้าไปข้างในน้ำก็ไหลเข้าถ้ำจำนวนมาก และปกติแล้วเนี่ยน้ำจะเริ่มลดลงประมาณเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน
หรือ สามถึงสี่ เดือนข้างหน้านี้ ซึ่งก็เป็นข้อมูลตรงตามที่หลายคนคาดการณ์นะครับว่าอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือน
ต้องรอให้น้ำนั้นลดลงไปก่อนนะครับ อัปเดตเรื่องของระดับน้ำในถ้ำล่าสุดกันหน่อยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
น้ำหน้าถ้ำลดลงอย่างต่อเนื่องเหลืออยู่ที่ยี่สิบสี่เซนติเมตรลดลงมากที่สุดในรอบสิบสามวัน
ส่วนระยะทาง สามร้อย เมตรจากหน้าถ้ำอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตร และ ห้าร้อย เมตรจากหน้าถ้ำอยู่ที่ สามสิบแปด เซนติเมตรครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่บริเวณทางเข้าถ้ำหลวงแห่งนี้นะครับ
เรากำลังรอการแถลงข่าวของผู้อำนวยการศูนย์สอชอยู่นะครับซึ่งก็มีข่าวว่าจะมีการแถลงอีกสักครู่นี้
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวดีหรือเปล่าท่ามกลางบรรยากาศที่มีเฮลิคอปเตอร์นั้นบินอยู่ด้านบนเขานั้นตลอดทั้งวันนะครับ
ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพ ทัศนัยโค้ทอง
รายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ